เรื่องนี้เนี่ยสาวอาจจะไม่อยากดูนะคะข่าวนี้
เมื่ออยู่ดีเนี่ยคุณนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
แล้วมีผู้ชายคนนึงเดินมาควักช้างน้อยของตัวเองออกมา แล้วทำกิจบางอย่างคุณจะทำยังไง อะคะนะคะเอา ครับ

โอ้โหเดินดุยมาแบบนั้นเหรอฮะ

คุณผู้ชมลองดูนะคะอันนี้เราต้องเซ็นเซอร์นะคะ
คือเป็นเพจข่าวสารเมืองประการวีสองค่ะ
เขาเอาภาพจากกล้องมูลจรปิดมีชายแปลกหน้าเนี่ยมายืนอยู่แบบนี้แต่ไม่ได้ยืนธรรมดาไง

ซื้อของด้วยนะไม่ได้จะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวใด
แต่ควักอวัยวะเพศของตัวเองเนี่ยออกมาค่ะ
เรื่องนี้นะคะคุณฝนอายุสามสิบแปดปีเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
กล้องวงจรปิดเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะสักช่วงเวลาประมาณบ่ายสอง
เธอนอนอยู่หลังบ้านเพราะเธอไม่ค่อยสบายก็ให้ลูกสาวกับหลานสาวนะเป็นผู้หญิงสองคนแหละนั่งเฝ้าหน้าร้านอยู่
ตัวหลานสาวเนี่ยเขาบอกว่าเห็นเนี่ยเขาก็คิดว่าเป็นลูกค้าก็เลยถามไปว่าพี่จะรับอะไรดีคะ
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ตอบค่ะก็ควักออกมาเลยค่ะแล้วก็ทำกิจของตัวเองต่อหน้าเธอ
ลูกสาวตกใจเรียกตะโกนให้แม่ออกมาช่วยค่ะส่วนผู้ก่อเหตุก็หนีไปค่ะ
เคยเห็นผู้ก่อเหตุไหมครับ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ ก็อยากจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ เอาเขาไปรักษา หรือเอาเขาไปดูแลให้หาย เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันก็เป็นเป็นภัยสังคม เออพี่ฝนเจ้าของร้านบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะเอาภาพจากหลักฐาน